สำหรับขีดเส้นใต้เมืองไทยวันอาทิตย์นี้นะคะ
จะคุยกับผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบบริหารกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
เรื่องของความพร้อมในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่จะเดินทางเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะคะ

รวมทั้งยังมีข้อปฏิบัติต่างๆของประชาชนที่จะเดินทางไปด้วย

เหลือเวลาอีกสามวันเท่านั้นนะครับ
จะมีพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ครั้งหนึ่งในชีวิตของคนไทยครับ
ที่เราจะได้ร่วมในพระราชพิธีสำคัญนี้
ไม่ว่าท่านจะนั่งดูอยู่โทรทัศน์ที่บ้าน
ซึ่งเขาจะมีกล้องหนึ่งร้อยสามสิบห้าตัวมากที่สุด
ที่จะมีการถ่ายทอดพิธีสำคัญอย่างนี้
แต่ว่ามีพี่น้องคนไทยอีกมากมายที่บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตทั้งที
ขอไปร่วมกับบรรยากาศ ด้วยตัวเองหน่อยเถอะ
โทรทัศน์ที่บ้านถึงแม้ว่าจะเห็นภาพชัดทุกแง่ทุกมุม
แต่ว่าไม่ได้ร่วมในบรรยากาศ ไม่ได้มีความรู้สึกครั้งหนึ่งในชีวิต
ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะได้เก็บไปเล่าให้ลูกหลานฟังว่า
วันหนึ่งในพิธีพระราชทานพระเพลิงพระบรมศพ
พ่อก็อยู่ตรงนั้นนะแม่อยู่ตรงนั้นนะ
มันเป็นความยิ่งใหญ่ความภาคภูมิใจ
ฉะนั้นคนที่จะไปร่วมในบรรยากาศจริงเนี่ย
ควรจะต้องรู้หน่อยว่า ท่านจะไปที่ไหนได้บ้าง
ในต่างจังหวัดนั้นรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่ารอบ
บริเวณพระราชพิธีท้องสนามหลวงนั้นไปที่ไหนได้บ้าง
แล้วเขาเปิดให้ไปตั้งแต่ตั้งแต่วันไหน
แล้วไปแล้วควรจะควรจะแต่งตัวยังไง
ควรจะแต่งตัวยังไงเนี่ยได้มีออกข่าวมาในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ก็ค่อนข้างจะละเอียด แต่ว่ารายการนี้ก็อยากจะ
อยากจะนำเชิญผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในคณะกรรมการ
มาอธิบายให้ฟังตรงๆอีกทีหนึ่ง จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ
วันนี้ผมเชิญผู้อำนวยการกรมพัฒนาระบบบริหารของกรมประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์เนี่ยเขามีหน้าที่ในการที่จะทำความเข้าใจเรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะเลยครับ
บุคลากรกรมประชาสัมพันธ์ทุกคนก็จะตื่นขึ้นมาทำงานเรื่องนี้อย่างเต็มที่
ฉะนั้นวันนี้ผมจะสอบถามกับผอ.สวรีอัมพสุวรรณ ท่านมาเป็นแขกเชิญของเราครับ
สวัสดีผอครับ เริ่มเริ่มอย่างนี้ก่อนครับ เริ่มว่า อยากจะไป เริ่ม สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มไปได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นี่หมายถึงว่าไปที่ รอบบริเวณสนามหลวง
สี่จุดสี่มุมเมืองเนี่ยสี่จุดเนี่ยเริ่มเริ่มได้เมื่อไหร่
รอบสนามหลวงถ้าถ้าพูดถึงการ ที่จะไปในพระราชพิธีที่จะเตรียมที่จะไป ชมครับ
ครับ คือประชาชนที่อยากจะไปนี่คืออยากจะเข้าไปชมขบวนพระราช อิสริยยศ ใช่ครับ
เอาเอาจุดนี้ก่อนนะเอาแบ่งแบ่งแบ่งนี้ก่อนคือไปเข้าแถวไปไปนั่งรอชมชมกระบวน อ่าอ่า เขาจะไปได้เมื่อไหร่ ค่ะ ค่ะ
ก็ณตอนนี้นะคะพื้นที่ที่ท้องสนามหลวงอยู่จะเปิดจะเปิดให้ประชาชนเริ่มเข้าได้ตั้งแต่ตีห้า ของวันที่ยี่สิบ ตีห้า

ก็แปลว่าอยู่วันที่ยี่สิบห้า หนึ่งวัน

อยู่ยาวไปถึงนอนคืนที่ยี่สิบห้าแล้วตื่นเช้าขึ้นมายี่สิบหก
เพราะว่าเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนที่ไปเนี่ยก็คงจะไปกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า
ไม่อยากมีใครที่อยากจะออกมาเหมือนกับว่าถ้าลุกออกมานี่คงจะต้องเสียพื้นที่ละ เสียที่

ฉะนั้นผมก็ได้ยินว่าทางกอทมทางคณะกรรมการเขาก็เขาก็เตรียมห้องน้ำไว้ให้ใช่ไหมครับ

อาหารการกินเอาไปเองหรือว่าราชการหรือว่าใครก็เอามาแจกจ่าย
ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะคะทางกรุงเทพมหานครเนี่ย คือมีมีจุดเตรียมไว้ให้ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซุ้มอาหารมีเตรียมอาหารมีบริการน้ำมีบริการสุขา
ทางกรุงเทพมหานครเตรียมการอำนวยความสะดวกเรื่องนี้รองรับ
แต่ว่าด้วยจำนวนของคนประชาชนที่จะแห่แหนกันไปนี่แหละ

ได้ประมาณเท่าไหร่ที่เขาคำนวณไว้
ประชาชนที่จะเข้าไปเนี่ยนะคะ

เข้าผ่านจุดคัดกรองเก้าจุดรอบบริเวณทั้งหมด
เข้าไปจนถึงบริเวณท้องสนามหลวงเนี่ย
จุดที่จะอยู่ได้ก็คือหนึ่งตั้งแต่ถนนมหาราช ครับ
ท่าช้างท่าเตียนไล่ไปถึงถนนสนามชัย
ยาวไปจนถึงหน้าสารหลักเมือง
นี่คือจุดที่ประชาชนจะอยู่
แล้วก็อยู่ในบริเวณบนฟุตบาทเท่านั้น
บนฝั่งตรงข้ามกับพระบรมหาราชวัง
อันนี้คือพื้นที่ที่จัดให้ประชาชนที่จะอยู่
รวมแล้วเนี่ยเขาคำนวณว่า

ในพื้นที่ในบริเวณท้องสนามหลวง
พื้นที่เนี่ยจริงสามารถรองรับประชาชนได้แสนกว่า
แต่ณจุดที่จัดให้อยู่เนี่ย
ได้ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น คน

ฉะนั้นพอเริ่มตีห้าของวันที่ยี่สิบ
คนที่อดทนหน่อยถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิต

ตายพร้อมไปล่ะ เต็มก่อน แค่ไหนก็แค่นั้น
เข้าก่อนได้อยู่จุดก่อนเต็มเท่าไหร่ก็
จะมีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ
กทมหรือว่าทางจิตอาสาก็ตาม ฮะ
ที่ดูแลอยู่บริเวณจุดคัดกรอง
ก็จะรู้ว่าตอนนี้ประชาชนไม่สามารถเข้าไปได้แล้วจริง
ก็จะมีคำแนะนำว่าท่านสามารถไปได้
อยากจะไปร่วมถวายวางดอกไม้จันทร์

แต่ในหลวงของเราเนี่ยยังมีจุดใกล้เคียงนะ
มีพระเมรุมาตรจำลองที่ตรงไหนบ้าง
จุดของกรุงเทพมหานครที่อยู่โดยรอบเนี่ยห้าจุด
ใช่ไหมคะแล้วรอบนอกกรุงเทพอีกสี่จุด

รอบในเนี่ยมีความรู้สึกว่าแหมเข้าไปในนั้นไม่ได้
แต่ว่ามาอยู่รอบในก็ได้สัมผัสบรรยากาศนะ
เช่นที่หน้ากองสลากเก่า

นั่นหนึ่งจุด อ่า เอาที่ไหนอีกครับ หนึ่งจุด อืม พอ
หน้ากองสลากแล้วก็มีตรงสวนนคราภิรมย์ อ่าสวนนคราภิรมย์
สวนนคาภิรมย์นี่อยู่คือมาจากท่าช้างข้างท่าช้างใช่ไหม อ่าด้านด้านด้าน

ด้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใช่ค่ะ
แล้วก็มีตรงบริเวณของ
เสาชิงช้า ลานคนเมืองเสาชิงช้าลานคนเมืองเสาชิงช้า ลานคนเมือง
แล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่สามละ

พระพระบรมรูป รัชกาลที่หนึ่งใช่ค่ะ

ทีนี้ สี่ห้า จุดเหล่านี้
แล้วก็จุดหลักจุดใหญ่เลย

ไม่เกี่ยวกับบริเวณท้องสนามหลวงเนี่ย
จุดที่การจะวางดอกไม้จันทร์เราเริ่มวันที่ ยี่สิบหก
เวลา เก้านาฬิกา
นาฬิกาฉะนั้นเขาจะไปตอนไหนก็แล้วแต่
ถ้าใครคิดว่าเดี๋ยวไปแล้วคิวแน่น
เพราะว่านี่คือไปเข้าคิววางแล้วก็กลับ
เข้าคิววางแล้วกลับไม่เหมือนกับชั้นใน
ที่ไปนั่งรอชมริ้วกระบวนอิสริยยศ

ไปเข้าคิวรอวางดอกไม้จันทร์แล้วก็กลับ
คนมากน้อยแค่ไหนจะต้องไปอยู่นานแค่ไหน
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ประมาณ ของประชาชนที่จะไปค่ะขึ้นอยู่กับจำนวนคน
ตรงนี้คณะกรรมการก็ได้เตรียมห้องน้ำ

ทางกรุงเทพมหานครจัดเตรียมรถสุขาไว้ตามจุดเหล่านี้
เตรียมเรื่องของอาหารน้ำ
บริการทางการแพทย์ไว้คอยบริการพี่น้องประชาชนทุกจุดค่ะ

รอบนอกเนี่ยหกสิบสองจุด

ปริมณฑลก่อนนะกรุงเทพปริมณฑล
เขาเริ่มควรจะไปวางได้กี่โมง
เวลาเดียวกันทั่ว ประเทศค่ะ เวลาเดียวกัน

เป็นแบ่งเป็นสองระยะ
ช่วงแรกวางตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ดอกไม้ทางราชคณะกรรมการเตรียมไว้ให้หมด

ถ้าเป็นของส่วนกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครก็จัดเตรียมไว้แล้ว
ให้ทุกจุดพร้อมให้พี่น้องประชาชน
หรือพี่น้องประชาชน ทำเองทำด้วยมือตัวเอง
อยากจะนำไปวาง

แต่ละจุดคนจะมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ประชาชน

แต่ละจุดก็เหมือนกันคณะกรรมการคณะกรรมการในที่นี้หมายถึงทั้งทุกภาคส่วน รวมทั้งก ทม ก็อำนวยความสะดวก ทุก ภาคส่วน ใช่ค่ะ
เหมือนกัน อืมอ่าทีนี้ถามเลยไปนิดหนึ่งนี่รอบในรอบนอกแล้ว เหมือนกันทุกจุดค่ะ

คนไทยในต่างประเทศก็จะได้มีโอกาสวางเหมือนกัน

เห็นว่าถ้าเผื่อว่ามันล้ำเรากลางวันเขากลางคืนเนี่ย

แต่ว่าถ้าเวลาไม่เหลื่อมล้ำกันมากจะเป็นเวลาเดียวกันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
พยายามยึดเวลาของพิธีจริงทางส่วนกลางกรุงเทพมหานครเป็นหลัก
แต่ว่าในเนื่องจากเรื่องของไทม์โซนเวลาที่มันต่างกัน
แต่ว่าไม่ว่าเวลาจะต่างกันยังไงเนี่ย
ทางทางต่างประเทศก็จะยึดว่ายังไงไม่ให้ไม่ให้ก่อน

หลังได้ไม่เป็นไรแต่อย่าก่อนเวลาจริงที่นี่

เขาจะออกเขามีโทรทัศน์ถ่ายทอดทั่ว ประเทศเนี่ยถ่ายทอด
ตามสถานกงศูนย์ก็คือตามจุดของต่างประเทศเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นสถานกงศุลหรือว่าสถานเอกอัครราชทูตทุกแห่ง
ก็จะถ่ายทอดสัญญาณจากทรทของจากประเทศไทยไปเช่นกันค่ะ
เอาล่ะนี่เฉพาะเรื่องที่คนจะไปวาง

จุดในไปชมริ้วขบวนราชอิสริยยศ

เข้าได้ตั้งแต่ตีห้าของวันที่

แปลว่าท่านต้องไปอยู่วันที่ยี่สิบห้า หนึ่งวัน

แล้วท่านต้องไปนอนที่นั่นคืนวันที่๒๕
แล้วพอถึงวันที่ยี่สิบหกถึงจะได้เห็น

ใครที่ฮึดสู้จริงมีโรคประจำตัวเตรียมไป

จะได้รู้ว่าไปอยู่โอ้โหหนึ่งวันหนึ่งคืน

อันนี้คือคือเราเปิดให้แต่ว่า
พี่น้องประชาชนก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งแต่ยี่สิบห้าก็ได้
เพราะว่าพิธีจริงพิธีในการที่จะแห่ริ้วขบวนคือวันที่ ยี่สิบหก
ใช่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แปลว่าคณะกรรมการไปบังคับ
เอาคนมาคอยเป็นเรื่องของประชาชนเอง
พยายามจะอยากจะเข้าใจคือเข้าใจจิตใจของพี่น้องประชาชน

ถ้าคนบอกว่าแหมเรื่องทนเรื่องนี้เรื่องเรื่องเล็ก

ทำไมเราจะทนแค่นี้ไม่ได้เอาเชิญเลย

อันที่สอง ห้ามุมเมือง

ห้ามุมเมืองก็คงไม่ต้องเปิดให้ไปนอนกลางคืนแบบนั้น

ไปได้ตั้งแต่เก้าโมงไปเข้าแถวไว้ก่อน

เพื่อไปวางดอกไม้จันทร์ บนพระเมรุมาตรจำลองห้าจุด

ถ้าเข้าไม่ถึงพระเมรุมาตรจำลอง
คุณสามารถไปที่ซุ้มดอกไม้จันทร์ของกรุงเทพมหานคร
จะมีทั้งซุ่มขนาดใหญ่ขนาดกลาง
แล้วก็ซุ้มที่อยู่ตามวัดต่าง

ทางราชการโดยเฉพาะทางผู้ว่าผู้เบอร์

ว่าเราจะไปที่ไหนใกล้ที่ไหนไปที่นั่น

คือพระเมรุมาตรจำลองประจำจังหวัดทุกจังหวัดก็เสร็จเรียบร้อย
ซุ้มที่อยู่ตามทุกอำเภอก็เสร็จเรียบร้อย
มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบ

ณวันนี้ไม่น่าจะมีคำถามแล้วว่า

ที่เป็นจุดพระเมรุมาตรจำลอง

รอบนอกของกรุงเทพมหานคร

ที่ใบเทคบางนาก็จุคนได้เยอะ

อันนี้ก็เป็นเรื่องของประชาชนที่เขา

ก็ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันหมดในงานนี้

ว่าประชาชนอยากจะเข้ามาร่วม

ให้เข้ามาร่วมในการปฏิบัติงานนี้

ทีนี้มามาถึงคำถาม

เรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัว อะไรเอาไปได้อะไรเอาไปไม่ได้
ท่านจะได้เตรียมตัวจะได้ฟังจากปากของผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องอีกทีหนึ่ง

ท่านผอครับคราวนี้ก็มาถึงคนที่เตรียมตัวจะไป

อันดับหนึ่งบัตรประจำตัวประชาชนอย่าลืมนะ
ไปถึงจุดคัดกรองไม่มีบัตรเข้าไม่ได้

ทีนี้เรื่องการแต่งกาย

อันดับแรกสิ่งที่ต้องจำใส่ใจอันดับแรกคือ
ขอเป็นชุดไว้ทุกข์สีดำสุภาพ
ไม่ใช่ข้างบนเสื้อขาวกางเกงดำไม่ได้นะ

แต่ผู้หญิงเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นไปอีกว่า

เดียวเสื้อแขนกุดอย่างนี้ไม่ได้

ใช่ค่ะยิ่งหรือว่าเป็นเสื้อผ้ารัดรูปอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสม
ครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะ
คนที่เราจะไปทำอะไรเพื่อในหลวงเนี่ยนะ

เรื่องของยิ่งเหมือนกับว่ามันเป็นงานพระราชพิธี
อย่างนี้ค่ะ รองเท้าต้องหุ้มส้น

แล้วก็กระโปรงก็ต้องคลุมเข่า

อันนี้คือความเหมาะสมสุภาพอย่างยิ่งเลยค่ะ
จะมีคำถามเรื่องของ คนที่ไม่ได้ตรงเพศสภาพ

ให้สามารถแต่งได้ตามเพศสภาพ

แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงแท้
เหมือนกับว่าในช่วงที่ท่านเข้าไปถวายบังคมพระบรมศพ
ท่านแต่งกายแบบอ๋อนั่นสิใช่ไหมคะแบบเดียวกัน
ถึงแม้ไม่ได้ไปถวายเคารพพระบรมศพ
แต่ว่าอย่าลืมนะพระบรมศพเคลื่อนผ่านนะ
ใช่ค่ะถึงท่านเฝ้าชมริ้วขบวนก็ตามแต่
แต่ก็พระบรมวงศานุวงศ์ท่านก็จะเสด็จผ่านตามเส้นทางนั้นเหมือนกัน
ทีนี้ระยะนี้หน้าฝนก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะ
ก็ต้องเตรียมตัวว่าเราคงไปนั่งเจอฝนนะ

เตรียมใจเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะเจอทุกสภาวะ
หนึ่ง เตรียมร่างกายของคุณเองมาให้พร้อม
อุปกรณ์ที่ควรจะต้องใช้ในวันที่ระหว่างที่เราไปนั่งรอ
อย่างอาจารย์บอกว่าเรื่องของฝน แน่นอนเตรียมมาเลยค่ะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นร่ม เป็นเสื้อคลุมเสื้อฝน
แต่ที่ขอคือขอเป็นสีดำ

ผมนั่งคิดนะร่มเนี่ยถ้าต่างคนต่างกลางเนอะ

สีหลักที่นั่งก็ไม่พอฉะนั้นถ้าเตรียมไปได้นะ
เตรียมเป็นแบบเสื้อ คลุมเสื้อฝน เสื้อคลุมค่ะ
หรือไม่ผมว่าผู้หญิงบางคนก็คิดได้แล้วล่ะ
หน้านี้เราเราเตรียมเสื้อผ้าไปอีกชุดหนึ่งเป็นสองชุด
ชุดหนึ่งเผื่อเจอฝนวันที่ยี่สิบห้าทั้งวัน

ก็ในรถสุขาก็น่าจะพอมีที่เปลี่ยนเนอะ
ได้ค่ะ โดยบริเวณของโดยรอบสนามหลวง ครับ
บริเวณสถานที่ต่างราชการต่างที่อยู่
อันนี้ก็จะให้ทางกรุงเทพมหานคร
ก็ได้ขอความร่วมมือที่จะเข้าไปใช้

ของบริเวณสถานที่โดยรอบด้วยค่ะ
ฉะนั้นก็เปลี่ยนได้เอาไปเปลี่ยนได้ ได้ค่ะ
ผู้ชายจะเรื่องน้อยกว่าผู้หญิงใช่ ขอสีดำทั้ง

เป็นเสื้อเสื้อดำเป็นเสื้อมีปกหรือเสื้อเชิด

ที่ขอคือไม่เป็นกางเกงยีน

เออก็ ฮะ ครับ นิดนึงแค่ ช่วงเวลาแค่นี้ เอง

เรื่องที่ควรจะเน้นผมเห็นวันที่ซ้อมใหญ่

พวกเราเนี่ยพอเห็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จมา
เราก็โดยอัตโนมัติเลยทรงพระเจริญ

คราวนี้พอมีคนเปล่งคนหนึ่งข้างหลังก็ตามเลย

ขอเลยค่ะขอพี่น้องประชาชนเพราะว่าอยากจะให้จะให้พระราชพิธีนี้เนี่ย
เป็นไปด้วยความสง่างามสวยงามเป็นอย่างที่สุด

เพราะฉะนั้นขอว่าไม่เปล่งเสียงในเรื่องของการถวายพระพร
ทีนี้เรื่องหนึ่งก็คือทุกคนมีโทรศัพท์มือถือ

ทุกคนก็อยากจะบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์
คือถ่ายรูปในกระบวนอิสริยยศนั่นก็ไม่เท่าไหร่
จะมีภาพตัวเองข้างหลังอย่างนี้นะ

เซลฟี่ไม่ได้ เซลฟี่

อยู่ในพื้นที่นั่งแถวตัวเอง

แต่ถ้าเซลฟี่โดยใช้ฉากหลังเป็นขบวนราชอิสริยยศ

แต่ว่าผมไปนั่งอยู่ใกล้พอ

มีฉากข้างหลังเป็นกระบวน

คืออยากถ่ายรูปริ้วขบวนไว้

แต่ไม่ควรให้ตัวเองติดอยู่ในริ้วขบวน
ใช่ค่ะไม่ควรให้มีฉากหลังเป็นริ้วขบวนแล้วเราอยู่ในภาพ

คนที่เขา เป็น นักถ่ายภาพก็ คือก็
คนที่นักถ่ายภาพครั้งหนึ่งในชีวิต
บางทีเขาอาจจะไปทำประโยชน์อย่างอื่น
มีขากล้องตั้งมีเลนซูมท่าน

อย่างนั้นทำยังไงอย่างนั้นเป็นยังไง

เพราะว่าต้องเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนจะเข้ามาในพื้นที่กันแน่นขนาดมาก
การที่เราจะมีขาตั้งกล้อง
หรือว่ามีบันไดสามชั้นขึ้นมา

อันนี้มันก็จะไปบดบัง

เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่จะผ่านจุดคัดกรองเข้ามา

โทรศัพท์มือถือเข้าไปถ่ายรูปได้ อืมอืม
แต่ไม่อยากให้ใช้กล้องที่มีเลนส์ซูม

ไกลๆแบบกล้องมืออาชีพไม่ไม่มี ครับ

คือผมว่าสิ่งหนึ่งที่ราชการไม่ต้องขอร้องเลยนะ

ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาทั่วโลกเขาก็ตะลึงกันว่า
ทำไมคนไทยรักพระมหากษัตริย์ขนาดนี้

ทำไมคนไทยมาตากแดดตากฝนเป็นวันวันคืนคืน

นาทีเดียวแล้วออกมาทั่วโลกก็ตะลึงอยู่แล้วนะ

แล้วมีวันเดียวช่วงเดียวที่จะให้ภาพออกไปว่า
คนไทยมาน้อมสำนึกแล้วอยู่ในอาการสงบนิ่ง
ไว้อาลัยในวันสุดท้ายเนี่ย

คือเราสร้างประวัติศาสตร์มาแล้ว สามร้อยหกสิบห้า วัน

ที่ทั้งโลกเขาตะลึงอยู่แล้ว

ทำไมคนไทยรักในหลวง ทำอะไรได้ขนาดนี้

ยิ่งเฉพาะวันสองวันสุดท้ายเนี่ย
อยู่สิบสามชั่วโมงแบกลูกแบกหลาน

ฉะนั้นอีกอึดใจเดียววันเดียวเนี่ยผมว่า
อย่าไปทำอะไรให้ภาพออกมาแล้วมันดูเกะกาหูเกะกาตา
เพราะว่าภาพเหล่านี้คือจะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ใช่ค่ะ เป็นประวัติศาสตร์ เป็นประวัติศาสตร์

เป็นเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงประเทศไทยที่ชัดเจนมาก

เราอยู่ในวงการโทรทัศน์มาเนี่ยนะ
เราไม่เคยมีกล้องโทรทัศน์ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าตัว

มองผ่านเลนกล้องโทรทัศน์ทุกตัวจะต้องมีแต่ความสวยงาม ใช่

ติดติดคนนั้นวิ่งผ่านกระบวนคนนี้
หรือไปมีสีอะไรโดดเด่นขึ้นมาในภาพ
ที่มันสื่อเอ๊ะมันเกิดอะไรอย่าง
คือบางคนกำกับรายการอาจจะตัดไม่ทันถ้าภาพออกไปเนี่ยนะ ฉะนั้น ใช่ค่ะ

อะไรอีกที่ผออยากจะเตือนเออแว่นดำ

คือไม่ว่าจะเป็นร่มเป็นแว่นเป็นหมวก
อันนี้เรื่องสีคือทุกคนก็คงเข้าใจตรงกัน
ว่าขอเป็นสีดำสีสุภาพสีใกล้เคียงสีดำ
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่สามารถที่จะใส่ได้เลย
ระหว่างที่ยังไม่มีขบวนผ่าน

แดดร้อนอากาศร้อนต่างๆ

แต่ว่าเมื่อมีขบวนผ่าน
ขบวนพระราชอิสริยยศผ่านเนี่ย
ขอความร่วมมือว่าให้เก็บ
ให้เก็บให้ถอดหมวกหุบล่ม
ถอดแว่นตาดำออก
ถ้าหากว่าท่านไม่ได้มีโรค
หรือมีอะไรที่จะต้องใส่
กระบวนอิสริยยศจะเริ่มตั้งแต่กี่โมงครับ
เริ่มตั้งขบวนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ
โมงเช้าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกใช่ค่ะ

ทีนี้จะถามเลยไปอีก

หน่วยราชการคณะกรรมการได้ประสานจัด
ภาษณะ รถรายังไงไว้บ้าง
เขาต้องยังไงบ้างครับทางที่จะไป
ก็จะมีทางคณะกรรมการที่ดูแล

ก็จัดเตรียมเส้นทางไม่ว่าจะเป็นจุดจอดรถ
หรือว่าเส้นทางที่จะนำพามาจนถึงจุด
จุดใกล้เคียงที่สุดที่จะเข้าบริเวณท้องสนามหลวงได้
มีทั้งบริการรถเมย์รถราง
แล้วก็บริการทางเส้นทางน้ำ
อันนี้ทางกระทรวงคมนาคมวางแผน
วางเส้นทางไว้ให้ท่านที่จะเดินทางได้อย่างสะดวก

จิตอาสาที่เขามีผ้าพันคอ

พอเห็นจิตอาสาสมมุติเราเราพึ่งอะไรเขาได้บ้าง
จิตอาสาเนี่ยมีทั้งหมด แปด ด้าน
จิตอาสาพร้อมที่จะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นด้านของงานดอกไม้จันทร์

ก็จะเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการจัดระเบียบ
ผู้ที่จะเข้าวางดอกไม้จันทร์
จัดระเบียบจัดแถวคอยแจกดอกไม้จันทร์ให้ท่าน
คอยจัดแถวจัดระเบียบให้ท่านเข้าไปวาง

เช่นคือแถวละเก้าคนเข้าไปพร้อมกันวางพร้อมกันออกมา
เดินออกมารับของแผ่นพับหนังสือพระราชประวัติที่ระลึก
อันนี้ก็คือด้านของงาน งานดอกไม้จันทร์
จิตอาสาด้านงานประชาสัมพันธ์ก็จะมี
ก็จะมีในเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้

แถมยังไปคอยวันที่ยี่สิบหก
จิตอาสาก็จะอยู่ตามจุดคัดกรองต่างๆ
อยู่ตามซุ้มถวายดอกไม้จันทร์
อยู่ตามพระเมรุมาตรจำลองต่าง

ว่าจะเป็นเรื่องของจุดบริการน้ำอาหารสุขา

อันนี้จิตอาสาด้านงานประชาสัมพันธ์
นอกจากนี้จิตอาสาด้านงานประชาสัมพันธ์
เขายังมีหน้าที่ในเรื่องของการเก็บรวบรวม

ส่งกลับเข้ามาเพื่อให้เก็บรวบรวม
ภาพการปฏิบัติงานเหล่านี้ไว้ด้วย

ที่จะทำงานมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว

ด้านงานจราจรเขาก็จะดูแลว่า
คุณจะไปเส้นทางไหนต่อรถต่อเรือยังไง

เพราะฉะนั้นจิตอาสา แปด ด้านเมื่อด้าน
ยังมีด้านการแพทย์ด้านการรักษาความปลอดภัย
เขาจะช่วยในทุกด้านเหล่านี้เลย
สุดท้ายมีอะไรครับที่ผมไม่ได้ถาม
และผออยากจะอยากจะบอกพี่น้องประชาชน
อีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของฝาก
พี่น้องประชาชนที่จะเข้าพื้นที่นะคะ
ในเรื่องของการที่เตรียมความพร้อมตัวเอง
แล้วก็อาจจะต้องพกน้ำพกอาหารที่สำหรับตัวเอง
ถ้าเป็นเด็กเป็นผู้ชราเป็นผู้สูงอายุ
อาจจะต้องมีเขียนชื่อที่อยู่ อืม
มีเตรียมยารักษาโรคติดตัวไปด้วย

ผมเข้าใจว่าลุกไปเอาน้ำมี

ไม่มีแล้วฉะนั้นพกน้ำไว้เองก็จะสะดวก

แล้วก็ ทางที่ดีเนี่ยมีถุงอุปกรณ์เล็กที่จะเก็บใส่สิ่งที่เรา ทานกันไปเรียบร้อยด้วย อืม
ครับ ครับครับ เพื่อช่วยกันรักษา ความสวยงาม เรียบร้อย
ท่านผู้ชมครับนี่คือรายละเอียดที่ออกจากปากของ ท่านที่เป็นคณะกรรมการ
เรื่องนี้โดยเฉพาะคุณสวรีอำพสุวรรณ
ผู้ในกลุ่มพัฒนาระบบบริหารของกรมประชาสัมพันธ์อย่างที่บอกครับ
กรมประชาสัมพันธ์ก็ได้ได้ทุ่มเทบุคลากรทุกฝ่ายเข้ามาช่วยงานนี้กันอย่างเต็มที่
ข้าราชการสังกัดหน่วยงานอื่นก็เหมือนกันครับ
ผมคิดว่านี่คืองานเดียวที่คนไทยทั้งประเทศร่วมกันเป็นเจ้าภาพครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ทุกคนก็รักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกันทั้งนั้น
สิ่งที่เราได้ทำมาในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นความสวยงามครับ
เป็นการแสดงออกให้ต่างประเทศเขารู้ ว่าทำไมคนไทยรักในหลวง
ก็มีคำตอบว่าเพราะในหลวงรักประชาชน

ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาคนรุ่นหลังอาจจะไม่รู้มาก่อน
แต่ว่าถ้าดูโทรทัศน์ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
จะได้รู้ว่าในหลวงรักประชาชนด้วยอะไร
ด้วยวิธีการทรงงานแล้วได้รู้ต่อมาว่า
สิ่งที่ท่านได้ทรงทำไว้นั้นเนี่ย
ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นในประเทศนี้
ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประเทศยังไง
ฉะนั้นผมคิดว่าคนไทยก็ซึมทราบเท่ากัน
สิ่งที่ผอนำมาบอกเรา
ผมคิดว่าก็เป็นแนวทางที่จะให้เราได้เห็นว่า
วันที่สำคัญที่สุด
ในวันพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพ
คนไทยควรจะทำตัวยังไง
เพื่อให้ทั่วโลกนานาประเทศได้ประจักษ์

ผมคิดว่าในโลกนี้

มีระบบกษัตริย์อยู่ ยี่สิบ กว่าประเทศ
ทำไมประเทศไทยถึงยิ่งใหญ่ที่สุด

ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ขอบพระคุณท่านผอสวนี

ท่านผอกับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ